อ่า

น้า

ไม่ได้

พอ พี่น้าระวังนะ

ว่าทำไมอะทำไมเขา เออ
ใช้ภาษาว่าเรื่องดุดันไม่เกรงใจใครแบบนี้
เออตอนนี้คำนี้เขาฮิตแต่ว่าไม่

แต่ว่ามันไม่ควรเอามาใช้กับแบบนี้เนาะ
นี่ค่ะคือรถกระบะคันสีแดง

พุ่งชนแล้วพุ่งชนอีกหลายต่อหลายครั้ง

เธอก็ร้องแล้วเธอยังพูดเลยนะ

บอกว่าออกไม่ได้ลงจากรถไม่ได้
จังหวะที่เห็นรถกระบะสีแดงถอยออกไป

เหตุการณ์นี้ชาวบ้านเห็นตกใจ
งงเกิดอะไรขึ้นไม่ต่างจากเราค่ะ
เข้าไปโพสต์แล้วมีข้อความแบบนี้ว่า

ไปเก็บเงินแล้วโดนทำแบบนี้

เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องมาตามกันว่า

สพวัดสิงห์อำเภอวัดสิงห์ที่ชัยนาธ
คนขับรถกระบะสีขาวคันที่ถูกชน
ชื่อว่านายมานะรำพาอายุสี่สิบปี

เละเลยเปิดประตูออกไม่ได้เลย

ครั้งข้างรถเสียหายเป็นแนวยาว

รถคันที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นรถกระบะนะคะสีแดง

จริงเราเห็นในคลิปแล้วแหละเห็นไหมรอยสี
รถสีแดงยังติดอยู่เลยนี่ค่ะสภาพรถคันก่อเหตุสภาพแบบนั้น
พังยับกระจกหน้าร้าวกันชนหน้าหลุด
จอดอยู่ใกล้กันในที่เก็บของกลางของสพวัดสิงห์ตรงนั้นแหละค่ะ
เพราะว่าต้องมาพูดคุยกันหน่อย คนขับชื่อนายบุญยวงชูบังบ่ออายุ ห้าสิบหก ปี

เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ไปตามตัวมาเดินเมืองคดีได้นะคะ
เดี๋ยวตามต่อนายมานะบอกแบบนี้ค่ะ
พี่มานะคือคนขับกระบะสีขาว
เล่าว่าวันนั้นพี่พี่รีบเลยคนอยากรู้แล้วเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกเขาไปกับน้องสองคนไปทำอะไรรู้ไหม
เก็บเงินค่าผ่อนสินค้ากับญาติ
ญาติของคนขับกระบะสีแดง
เก็บเงินกับญาติของคนขับกระบะสีแดง

ไม่ได้มีการขู่หรือตะโกนตะคอก
แต่เขาบอกว่าลูกหนี้ความที่ว่าไม่อยู่วันที่ไป
นายบุญยงคนขับกระบะสีแดงก็ถือขวานมาจะมาไล่ฟันพวกเขา
จริงเมียกับลูกเนี่ยต้องล็อกบ้านนะไม่ให้ออกมาด้วยซ้ำ
ตัวเขาเขาบอกเห็นแบบนั้นเนี่ยรีบขับรถออกมาจากบ้านหลังนั้น
แต่ตัวนายวงยงคนขับกระบะสีแดงวิ่งตามมา

นายบุญยงก็เลยมาชนอย่างนั้นแหละค่ะชนอย่างจัง
ชนแล้วเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยรถเนี่ยเกือบตกไปอยู่ริมทางแล้วนะ
ชนอีกชนอีกเขาบอกเป็นสิบครั้ง

ประตูเปิดไม่ได้อีกฝั่งด้านซ้ายก็ติดต้นไม้
ทำอะไรไม่ถูกคิดว่ายังไงก็ตายแล้ว
แล้วอยู่ๆเขาบอกว่านายบุญยงคนขับกระบะสีแดง
ก็หยุดแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปกับเมีย
เจ้าตัวบอกตอนนี้นะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดีค่ะ

แล้วก็มาพูดคุยกันว่าทำไมต้องไปขับชนเขาแบบนั้นเนอะ